เราต้องเคลียร์ประเด็นนี้ให้เข้าใจนิดนึงก่อนนะครับว่าผมเลยนะ
จุดยืนไทยภักดีก็คือจุดยืนที่เรียกว่าการนำการเมืองนำการทหาร

เพียงแต่ว่าผมเอาโครงการพระพระราชดำรัสที่ในหลวงท่านกล่าวไว้ว่า
เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ซึ่งขณะนี้มันไม่ใช่

คำถามถามว่าใครจะเข้าไปทำ

เชื่อไหมว่าผมไปในพื้นที่อยู่กินนอนกับเขา
วันสามคืนจนกระทั่งเราได้รับทราบปัญหาและรับรู้ว่าต้องยอมรับว่าเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้อำนาจหน้าที่ไม่ถูกต้อง
และผมคิดว่าถ้าสมมติว่าณขณะ
สถานการณ์นี้มันไม่ได้ มันต้องค่อยๆแก้ปัญหาให้เกิดความไว้วาง
ใจ แล้วค่อยแก้แก้ปัญหาปากท้องให้สถานการณ์ทุกอย่างเกิดความคลี่คลาย เมื่อฟังก่อนนะครับ เมื่อทุกอย่างเกิดความคลี่คลายนะครับแล้วก็ความยุติธรรมค่อนข้างดีขึ้น
ประชาชนได้รับการแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้อง
โดยเฉพาะโครงการพลังงานสะอาด
ที่เราจะเอาพื้นที่นั้นเป็นแหล่งผลิตพลังงานสะอาด
เพื่อสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่

จะมีชีวิตที่ดีขึ้นต่อก่อนนะฮะ ขอขอ

เมื่อสักครู่นี้บอกการเมืองนำการทหารแต่

จะยังไม่ยกเลิกกฎหมายความมั่นคงหรอคะ?

ค่อยๆค่อยๆไม่ใช่อยู่ๆเข้าไปถึงแล้วยกเลิกเลย

ผมไม่ได้ปฏิเสธว่าสุดท้ายแล้วมันต้องยกเลิกค่ะ
แต่ไม่ใช่ไปไปจัดการทันทีทันใด